คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยค่ะ

มีหนุ่มส่งพิซซ่าถูกคนร้ายแทง
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
หนุ่มส่งพิซซ่าคนนี้ก็อาการสาหัสนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบห้าพระรามสาม
ทะเบียนลจุฬาททหารททงสามหกหกกรุงเทพ

หนุ่มส่งพิซซ่าคนนี้เขาขี่รถจักรยานยนต์

แต่สุดท้ายหนุ่มส่งพิซซ่าถูกแทงเขาที่หน้าอกนะคะ
แล้วก็คนร้ายก็อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป

เห็นไหมคะเขากำลังทะเลาะกันอยู่แบบนี้

ใช่ค่ะกลางถนนเลยค่ะ
เลยลงมาต่อยกันเลยแบบนี้นะคะ คือเนี่ย
หนุ่มพิซซ่าเนี่ยถูกแทงไปแล้วแล้วเพิ่งรู้ตัว
ใช่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาถูกแทงค่ะคือยังโชคดีนะที่ถูกแทงเข้าที่หน้าอกขวาไม่ใช่หน้าอกซ้าย
แล้วหนุ่มส่งพิซซ่าคนนี้รูปร่างค่อนข้างใหญ่คือมีกล้ามเนื้อมีเหมือนกับมีไขมันเยอะไม่แทงทะลุแค่กล้ามเนื้อค่ะ

นายกิติพงศ์รัตนประภาอายุสิบเก้าปีคนนี้เป็นพนักงานส่งพิซซ่านะคะทะเลาะกับผู้ชายคนนึงตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
ช่วงปากซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบห้าถนนสาธุประดิษฐ์เขตยานาวากรุงเทพเมื่อสองวันก่อนนะคะ
พอคนแทงแทงเสร็จก็หนีไปขี่รถจักรยานยนต์หนีไปนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นนำตัวส่งโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
ล่าสุดหนุ่มส่งพิซซ่าคนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยด้วยค่ะ
ตัวนายกิติพงศ์หนุ่มส่งพิซซ่าคนนี้เขาเลยเล่าให้ฟังแบบนี้
ช่วงเกิดเหตุประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งสิบสามพฤษภาคม
ก่อนถึงร้านพิซซ่าแค่ประมาณสักห้าร้อยเมตรจะถึงร้านอยู่แล้วอะค่ะ
ตัวเองก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับจากส่งพิซซ่าจะกลับเข้าร้าน
จะถึงร้านอยู่แล้ว ได้ไปขี่แซงรถจักรยานยนต์คู่กรณี
เพราะว่าคู่กรณีเขาขี่ช้าตัวเองก็เลยเร่งเครื่องจะแซง
แต่คู่กรณีเร่งเครื่องตามพอแซงพ้นตัวเองก็เลี้ยวซ้าย
เข้าซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบห้าไปจอดหน้าร้านพิซซ่านะคะ
ตอนจอดรถเนี่ยคู่กรณีก็ขี่ตามมาแล้วจอดตาม
แล้วก็ตะโกนว่าเกิดอะไรขึ้น แต่นายกิติพงศ์บอกว่า
คู่กรณีมาบีบคอเขาก่อนค่ะ นายกิติพงศ์ก็เลยเตะสวนไป
เพื่อป้องกันตัวก็เลยนำมาซึ่งภาพที่เห็นในคลิปว่า
ละมุนทะเลาะกันนะคะต่อยกันกลางถนน
แต่ว่าระหว่างที่ต่อยกันนายกิติพงศ์บอกว่าไม่รู้ตัวเลยนะ
ว่าตัวเองถูกแทงอะ อ่าไม่รู้ตัว ก้มดูอ้าวเลือดออกที่หน้าอกวิ่ง เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยใช่ไหม อ่า
ไปขอความช่วยเหลือกับเด็กที่หน้าร้านพิซซ่า
แล้วตัวเองก็ล้มลงไปที่หน้าร้านพิซซ่าค่ะ
คือตอนวิ่งกลับมาเนี่ยโดนแทงแล้วเอามือกุมหน้าอกมาแล้ว
โดนแทงแล้ว ส่วนคนร้ายก็อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
นายกิติพงศ์ยอมรับว่าเวลาขี่รถจักรยานยนต์ส่งพิซซ่า
มันก็ต้องขี่เร็วพอสมควรต้องทำเวลาหน่อย
ที่ผ่านมาก็มีบ้างกระทบกระทั่งกันกับรถจักรยานยนต์คันอื่น

ต่อว่าการขอโทษอะไรกันไปไม่เคยเจอเหตุการณ์
ขั้นแทงกันแบบนี้มาก่อน เขาก็ลงมาแล้วเขาบอกว่าแล้วมึงจะเอาไง อ่าผมก็ลงรถ ผมผมตอบไปว่าแล้วพี่จะเอาไงอะทีนี้เขาเดินมา บีบคอผมเลย ผมก็เลยปัดมือออกแล้วผมคือป้องกันตัวพี่อยู่ดีมาบีบคอผมไงผมก็ปัดมือออกผมก็เตะ บึกเสร็จแล้วก็คือเริ่มมีการทะเลาะวิวาทกันแล้ว
ไปมาสักพักผมไม่เห็นว่าเขาถือมีดอยู่ ผมก็นึกว่าเขาต่อยผมปกติ
ใช่ไหมทีนี้สักพักผมเหลือบไปเห็นพอดีถือมีดผมก็เลยก้มก้มดูที่หน้าอกตรงเนี้ย

ไม่รู้สึกตัวเลยตอนที่เขาแทง ใช่ก่อนตอนที่เขาแทง
คอผมก่อนไงผมนึกว่าป้องกันตัว ก็แค่นี้ อืม
เป็นคนรูปร่างใหญ่คือตำรวจบอกเลยว่า
โชคดีที่ถูกแทงเข้าที่อกขวา
ถ้าอกซ้ายมันก็หัวใจไงด้านซ้ายใช่ไหม
แล้วยังโชคดีคูณสองไปอีกว่าเป็นคนตัวใหญ่
กล้ามเนื้อเยอะไขมันเยอะ
ถ้าเกิดไปโดนอกขวาแล้วมันแทงทะลุไปลึกเนี่ยจะโดนปอด
อันนี้เป็นเป็นข้อดีตัวใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมตัวใหญ่อยู่แล้วไม่ได้ระบมจากบาดแผลที่ถูกเขาเป็นคนตัว
เขาเป็นคนตัวใหญ่ นี่คือโชคดีของเขานะ แล้วก็เหมือนกับมีการยกแขนป้องกันตัวด้วยไง โอ้โห ครับ
ไม่งั้นก็โดนทะลุปอดเลยนะคะตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่จุดเกิดเหตุนะคะที่ซอยสาธุประดิษฐ์ห้าสิบห้าที่ปากซอย
คนเห็นเหตุการณ์ชื่อว่านายสมศักดิ์ชูเชิดแต้สกุลค่ะ
เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงคนทะเลาะกันตัวเขาเองยืนอยู่หน้าร้าน
ก็เลยวิ่งเข้าไปดูแล้วก็โทรเรียกตำรวจโทรเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยนะคะ
ผมเห็นอะเห็นตั้งแต่มอไซค์ขี่มา ขี่มาตรงนี้ปุ๊บ
ผมก็เออไม่อะไรก็คือรู้จักกันมองดูสักแป๊บนึงไอ้คนอีกคนนึงที่ยืนข้างข้างผมอะ
เขาก็เห็นมันต่อยกันผมก็เลิกหน้าไปดูมันก็ต่อยกันต่อยกันปุ๊บ
หรือทำอะไรกันเนี่ยผมก็เดินเข้าไปจะกะว่าเอ้ยมึงอะไร
จะไปล็อกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันบอกว่าเฮ้ยพี่ผมโดนแทง
ผมเลยไม่กล้าเข้าไปห้ามไม่กล้าเข้าไปจับ
ตอนแรกว่าจะเข้าไปจับว่ามีอะไรกันอะไรอย่างนี้
เพราะผมไม่เห็นมีดเขาเลยมีดเขาน่าจะเป็นมีดสั้นมั้ง

คือมีดไม่รู้อยู่ไหนผมเลยไม่กล้าไปจับ

แต่เรื่องที่เกิดคือขับปากกันมาแน่นอนเขาบอกเอง
ขับปากกันมาเพราะเห็นเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนที่โดนแทงเขาบอกว่าขับปากกันมาจอดเสร็จปุ๊บ
นั่นก็จอดลงมาถามบอกมีอะไรกันอะไรอย่างนี้
แล้วเขาเข้ามาบีบคออันนั้นก็เลยชกเลย
ชกเสร็จแล้วน่าจะสู้ไม่ได้เลยไปเอามีดมาแทงเขา

ที่เป็นพื้นที่ของตำรวจสนพงพางนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่ากำลังเร่งตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
แต่ว่าหมายเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่มีการโพสต์เอาไว้
ว่าเป็นรถของคนร้ายเนี่ยตำรวจเขาตรวจสอบแล้ว
บอกว่าเจ้าของรถเป็นบริษัทไม่ได้เป็นชื่อบุคคล
ไม่ได้เป็นของคนร้ายแต่เดี๋ยวจะตามต่อ
ขยายผลต่อว่าคนร้ายเอามาขี่ได้ยังไง
ก็ไม่ยากแล้วฮะก็ไปดูที่บริษัทว่า
มีทำงานอะไรมีพนักงานแมสเซ็นเจอร์

ถ้าเขาเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดเขาดูเขาก็รู้แล้วใช่ไหม
ถ้าคนที่รู้จักว่าอ๋อเนี่ยนายคนนี้